วันนี้คุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับหนุ่มฮอตคนนี้นะคะ
สำหรับหนุ่มไอซ์พาริสนั่นเอง

ได้ยินมาว่าน้องเนี่ยเหมือนมีคนคุยใช่ไหม

วันนี้พลอยก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปล้วงลึกกว่านั้น

หล่อยิ่งกว่าแบบเห็นในจอซะอีกนะคะ
คือวันนี้เรามีคำตอบให้ว่า
คนนี้เป็นใครสถานะอะไรยังไงนะ
ไอซ์พาริสเนี่ยเขายอมรับแบบตรงว่าตอนนี้เนี่ย

ซึ่งสาวคนนี้ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงนะคะ

คือเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมัธยมอะพี่แจ๊ค

อย่างที่มีข่าวเมาส์ข่าวลือออกมา
ซึ่งการเปิดตัวหนุ่มไอซ์เคลียร์ชัดนะคะว่า

แต่ก็คงไม่ออกมาประกาศแบบจริงจัง
และไม่หวั่นกระแสแฟนคลับไม่ปลื้มด้วยค่ะ
คนคนคนนี้ผมผมรู้จักมานานมาก

ไม่ได้เป็นอะไรที่เหมือนแบบหวือหวาอะไรมากอะไรอย่างนี้ครับ

ผมไม่เคยแบบไม่เคยเอาอย่างนี้
มีมีบางคนเคยเจอบ้างแล้วครับผม

แต่ก็แต่ก็ไม่ได้มันมันมันมันไม่ได้เป็นการแบบเปิดตัวอะไรอย่างนั้น
มันก็คือแบบแค่แบบบางคนเคยเจอครับมันมันเหมือนมันแบบ
มันเหมือนมันแบบไม่ต้องพูดกันแล้วแต่มันก็รู้กันอะไรอย่างนี้
ผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้ถึงกับปิดนะครับผม
แต่เออแต่ว่าก็ก็อาอาจจะไม่ได้แบบเปิดออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ อื ม ก็ยังกักกักอยู่บ้าง เออ เออ ก็ไม่ ได้แบบว่าเปิดตัวอะไรมากมายใช่แต่เขาแอบกระซิบมานะ ว่าส เปคที่เขาชอบเนี่ยชอบผู้หญิงที่มีความมั่นอกมั่นใจ กล้า แสดงออกแบบลุค fierce อะไรแบบ ค่ะอืมอืม อืม อืม อืม ค่ะ